ทุกผู้ชมครับเมาไหมครับ
นี่เขาย้ำเตือนกันจริงนะฮะรถอะไรก็ต้องอย่าไปขับนะครับ

เมาแล้วก็ขับซาเล้งขับสายไปสายมา
สุดท้ายชนจนได้ฮะ อืม
ยังอีกยังอีกยังไม่หาที่จอดอีก
โอ้ตายตายตายตายตายตายข้ามถนนได้ไหมวะ

นี่ฮะโดนจนได้ฮะรถบรรทุกคันนี้เนี่ยเห็นแล้วก็ถ่ายคลิปมาด้วย
คือนี่แล้วเขาจะ ข้ามถนนเนี่ยฮะจะข้ามฝั่ง
เจ้าของคลิปเนี่ยขับรถบรรทุกมานี่ตะโกนบอกเลยบอก
ระวังรถ โอ้โหแล้ว

แล้วโชคหนึ่งคันหลังนี่เกือบจะทับเอานะฮะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้นะครับ
ทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับที่จังหวัดสุรินทร์

หลังจากนั้นเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่กันกู้ภัยกังแอนก็มาที่ที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นสามแยกศรีโค ในอำเภอปราศาสตร์ตะบนกังแอนนะครับ
คนขับซาเล้งนี่อายุสามสิบแปดนะผู้ชาย

ถึงว่าถึงได้สายไปสายมาขนาดนี้

นิ้วกลางข้างซ้ายนี่ฉีกขาด
ค่ะ ก็เลยมาเตือนกันนะฮะ
เมาอย่าไปขับเลย ใช่ค่ะ
อืม จริงต้องบอกว่าดื่มอย่าขับเลยไม่ต้องรอ จนเมาอะครับ
ถ้ารู้ตัวว่าดื่มนะไม่ต้องขับเลยดีกว่านะคะ